ใครที่เติมน้ำมันดีเซลฟังให้ดี
เพราะว่าเป็นปัจจัยจากราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก
ที่มีแนวโน้มว่าจะพุ่งไปจนถึง หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล
บอกว่าไม่สามารถที่จะนำเงินกองทุนเนี่ย
ตรึงราคาน้ำมันดีเซลให้ไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตรได้

เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านนายสิริจิรพงษ์พันธ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็เปิดเผยนะคะ
ว่าจากแนวโน้มราคาน้ำมันดิบของตลาดโลก

ใกล้จะทะลุ แปดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล
หากราคาขยับไปอยู่ที่ระดับ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล
ก็อาจจะมีความจำเป็นต้องขยับราคาดีเซลในประเทศ
เกินระดับ สามสิบ บาทต่อลิตรนะคะ
ปัจจุบันนี้รัฐก็ยังคงตรึงราคาดีเซล

เอาไว้ไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตรอยู่
โดยมีการใช้กลไกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีเงินอยู่กว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ดูแลราคาน้ำมันดีเซลได้ไม่เกิน หนึ่ง บาทต่อลิตร
ต้องอยู่บนสมมติฐานราคาน้ำมันดิบดูไบ
ไม่เกิน แปดสิบห้า เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลไปจนถึงสิ้นปีนะคะ
โดยจะใช้เงินทั้งสิ้นก็คือ หกพัน ล้านบาท
ถ้าเกิดว่าคิดก็คิดเป็น หกสิบ สตางค์ต่อลิตร

เรื่องนี้ค่ะนายมนูลสิริวัลนักวิชาการด้านพลังงาน
ก็บอกว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกมีแนวโน้ม
ว่าจะขยับไปถึง เก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล
ถ้าเกิดว่าอย่างเร็วก็คือในสิ้นเดือนนี้
แต่ถ้าเกิดอย่างช้าก็คือปลายปีนี้
อันนี้เป็นผลพวงมาจากสหรัฐที่มาใช้มาตรการคว่ำบาตรอิหร่าน
นานาชาติไปซื้อน้ำมันจากอิราณทุกกรณี
ก็เลยทำให้ปริมาณน้ำมันดิบในตลาดโลก
มันหายวูบไปถึง หนึ่ง ล้านบาเรลต่อวันเลยค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดสถานการณ์มีความตึงเครียด

อาจจะทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลก
พุ่งไปถึงร้อยดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล